เป็นหนึ่งเรื่องที่ร้อนขึ้นมาคือเรื่องของโควิดสิบเก้า
เราก็ย้ำนักย้ำหนาทางการเองก็ย้ำว่ากาดอย่าตก นะฮะ ใช่
แต่สุดท้ายมันก็มีช่องโหวให้เรื่องของโควิดกลับมาพบ
ผู้ติดเชื้ออีก คือคนพูดว่าบอกเรากาดอย่าตกทำไมคุณกาด
เป็นทหารอียิปต์บินเข้ามาด้วยเครื่องบินทหารแล้วก็ไปลงที่อุตภัว
นะละเว้นการกักตัวตามมาตรการของรัฐบาล นี่ไง
แล้วก็เขาเนี่ยนะก็มีการออกไปเที่ยวห้างที่ระยองระยองแล้วก็บินไปจีน
แล้วกลับเข้ามาไทยใหม่มาตรวจคัดกรอง
เขาบินกลับไปแล้วนะฮะแล้วมาพบภายหลังว่าติดโควิดสิบเก้า
คือผลตรวจเนี่ยเพิ่งจะมาตรวจหลังจากที่เขาบินจากจีนกลับมาเมืองไทยอีก
ไม่ได้มีการตรวจตั้งแต่แรกแถมได้รับมาตรการงดเว้น

อันนี้ประชาชนวิภาควิจารณ์เยอะมาก
แล้วกลายเป็นทางด้านของระยองเป็นพื้นที่เสี่ยงไปนะครับ
แล้วก็มีการเปิดไทม์ไลน์ว่าทหารอียิปต์นายนี้เขาไปไหน
มาไหนบ้างนะครับก็ถือว่านับเป็นรายที่สามพันสองร้อยยี่สิบของไทยครับ
ที่ติดเชื้อนะฮะเป็นทหารอียิปต์อายุ สี่สิบสาม ปี
เขาบินมาโดยเป็นลูกเรือของเครื่องบินทหารนะครับ
จากทางด้านของภูมิภาคแอฟริกานะฮะแล้วก็มาลงที่ประเทศไทย
กลับไปดูไทม์ไลน์เขาหน่อยเขาเดินทางมาด้วยเครื่องบินทหาร
ลงที่อุตภัวไปพักโรงแรมในระยองไม่กักตัวครับ
เที่ยวห้างด้วยนะฮะวันที่หกกรกฎาคมเนี่ย
เดินทางจากกรุงไคโรของอียิปต์ไปยังสหรัฐอารับเอมิเรต
ต่อมาเจ็ดกรกฎาคมเดินทางจากสหรัฐอารับเอมิเรต
เดินทางไปปากีสถาน แปด กรกฎาคมเดินทางจากปากีสถาน
ลงที่ประเทศไทยที่สนามบินอุตภัวร์
แล้วก็นั่งรถไปพักต่อที่โรงแรมที่อำเภอเมืองระยอง
อยู่ในสเตจควาลันทีนแต่ว่าไม่ได้มีการกักตัวนะ

หลังจากนั้นวันที่เก้ากรกฎาคมนะฮะ
ก็บินไปทำภารกิจทางทหารที่เมืองเฉินตูของจีนครับ
แล้วก็บินกลับมาที่ไทยแล้วไปพักที่โรงแรมเดิมที่มรยอง
ต่อมาวันที่สิบกรกฎาคม
โดยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อของอำเภอเมืองระยอง
ขอเข้าไปคัดกรองคณะเดินทางและลูกเรือ

แล้วก็เก็บตัวอย่างส่งตรวจทั้งคณะสามสิบเอ็ดคนนะฮะ
ซึ่งคณะดังกล่าวเนี่ยเดินทางกลับอียิปต์ไปแล้วคุณผู้ชม
แต่ผลตรวจออกมาเนี่ยกลับพบวันที่สิบสองกรกฎาคม
ว่าเขาติดโควิดสิบเก้า
แต่ตอนนี้บุคคลนี้เดินทางกลับประเทศไปแล้วไง

ไปเจอผู้เจอคนตรงไหนอย่างไรบ้างนะฮะ
ทีนี้ตรวจสอบโรคเนี่ยหลังจากตรวจสอบโรคพบแล้วเนี่ย
ก่อนหน้าที่จะมีการยืนยันว่าติดโควิดเนี่ย
กลุ่มนี้มีการออกจากโรงแรมไปเที่ยวบางแห่งในระยองด้วย

นะฮะเจ้าหน้าที่ของสอบสวนโรคก็เลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบทุกแห่ง
แล้วก็จะมีการบรรยายงานเพื่อให้ประชาชนชาวระยองรับทราบ
ยืนยันเลยว่าจะไม่มีการปกปิดข้อมูล
โฆษกสวบคเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะชี้แจงทั้งหมดว่า
ทหารนายนี้ไปไหนมาไหนอย่างไรบ้าง
ทีนี้ทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาคุณผู้ชม

เลขาธิการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์
กับสื่อรวมทั้งไทยรัฐทีวีด้วยบอกว่า
ก่อนหน้านี้พบทบเองก็เคยการันตีแล้วว่า
ของกองทัพเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของสบคทุกประการ
แต่ทำไมล่ะกลับปล่อยให้คณะทหารออกไปเที่ยวนอกที่พักได้
โดยที่ไม่มีการกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
ส่วนสวบคทำไมถึงได้คัดกรองและตรวจหาเชื้อหลังจากคณะทหารเข้ามาไทยแล้วสองวันล่ะ
ทำไมตอนเข้ามาตอนแรกไม่ยอมตรวจก่อน
ซึ่งกว่าผลจะออกมาว่าเขาติดเนี่ยเขาก็เดินทางกลับประเทศไปแล้ว
เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คนไทยเสี่ยงต่อการติดเชื้อรอบสอง
อาจจะทำให้โควิดสิบเก้ากลับมาระบาดในไทยอีกก็ได้
ตนเองจึงขอเวลารวบรวมข้อมูลก่อนอีกสักประมาณสองวันแล้วจะเตรียมเอาเอกสารทั้งหมด
ไปยื่นเรื่องกับปปชเอาผิดสบคนะเตรียมเอาผิดสบคฐานะละหลวมและละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ติดตามกันต่อนะครับว่าผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันจะขยายวงกว้างหรือเราสามารถควบคุมมันได้ ใช่ค่ะ